มีการออกเป็นพระราชกำหนดออกมานะครับ
เป็นพรกในความมาตราเก้าเนี่ยนะครับ

ก็คืออาศัยอำนาจตามความในมาตราเก้า
แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการ
ในสถานการณ์ฉุกเฉินพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะฮะ

ห้ามผู้ใดเสนอข่าวจำหน่ายหรือทำให้แพร่หลาย
ซึ่งหนังสือสิ่งพิมพ์หรือสื่ออื่นใดนะครับ
ที่มีข้อความอันอาจทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัว
หรือเจตนาบิดเบือนข้อมูลข่าวสาร
ทำให้เกิดความเข้าใจผิดในสถานการณ์ฉุกเฉิน

หรือความสงบเรียบร้อยหรือศิลธรรมอันดีของประชาชน
ในเขตพื้นที่ที่ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนะฮะข้อสองนะครับ
ในกรณีการเผยแพร่ข้อความหรือข่าวสาร

ให้สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง
กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
หรือว่ากศธชเนี่ยนะครับแจ้งผู้รับใบอนุญาต

ว่าด้วยองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่
และกำกับการประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์
และกิจการโทรคมนาคมทุกรายทราบเอาไว้นะครับ
และผู้รับใบอนุญาตดังกล่าวทุก
มีหน้าที่ต้องตรวจสอบว่าข้อความหรือข่าวสารดังกล่าว
ให้แจ้งรายละเอียดตามที่สำนักงานกสทชกำหนด
ให้สำนักงานกศชนั้นทราบด้วยนะครับ
คนที่เราไปแบบไปนำเสนอข่าว
ก็ อ่าประมาณประมาณอย่างนั้นว่าถ้าเกิดว่ามีการไปลงอะไรที่ ใจ

ไม่เหมาะสม ลงข้อความที่เกิดความน่ากลัวต่างๆนี่นี่นี่เห็นไหมฮะ เนี่ยนะครับ

ปรากฏว่าอันนั้นเป็นของปลอม

นำเสนอได้หรือไม่ ได้ ก็ ต้องนำเสนอได้ดิมันคือข้อเท็จจริง
แต่ใครจะบอกว่าแต่ถ้าสมมุติเขาบอกว่าอ้าวตรงนั้นมันเป็นของปลอมล่ะ
มีการเซ็ตขึ้น มา อย่างเมื่อวาน ก็ มีคนบอกว่ามีการเซ็ตขึ้นมาถ้า สมมติมีการแย้งขึ้นมาอย่างเงี้ย พี่หนุ่ม
มันก็ต้องเป็นเป็นเรื่องที่ต้องไปไปเช็คกันไง
คลัสเตอร์ระบาดตลาดแบบว่าตอนนี้อย่างงู้นอย่างนั้นเรายังนำเสนอได้ว่า
เพราะถ้าสมมุติเสนอไปอาจจะสร้างความแตกตื่นแต่กลัวได้ไหม
ก็นี่ไงคืออันนี้เป็นสิ่งที่หลายคนก็กังวลใจว่าอ้าว
แล้วถ้าเกิดคำว่านำเสนอให้ด้วยความหวาดให้ประชาชนหวาดกลัวเนี่ยมันคืออะไร
วันนี้คือมีทางสื่อเนี่ยนะครับก็ได้มีการเข้าไปพูดคุยกับทาง โฆษก
ก็คือโฆษกเจมส์นะฮะก็คือโฆษกของทางนายกแล้วนะครับ
ว่าประเด็นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็คืออยากจะให้มีการยกเลิกพรกรนี้ซะ
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยตามข้อกฎหมายที่มีอยู่ทุกวันนี้เนี่ยก็สามารถที่จะใช้ได้อยู่แล้ว
พอทำแบบนี้เนี่ยก็เลยทำให้หลายๆคนไม่สบายใจเพราะมันจะกลายเป็นว่า
แทนที่มันจะดูดีขึ้นมันกลายเป็นเหมือนเอาน้ำมันเนี่ยไปราดให้ไฟ
มันลุกโชนขึ้นมาอีก ถูกไหมฮะเพราะว่าทุกวันนี้สถานการณ์เนี่ยก็แน่นอนว่า อ่าฮะ
หลายคนก็ออกมาเรียกร้องอยู่แล้ว ทีเนี้ยปรากฏว่าก็ยังไม่ได้มีการ ยกเลิกอะไร
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะครับก็คือตามข้อมูลที่ได้มาเนี่ยนะฮะก็คือทางกสทชเนี่ยก็ได้มีการเรียก เหล่าเครือข่ายต่างๆ
เข้าไปไปพูดคุยแล้วนะครับแล้วก็มีการออกมาบอกด้วยนะครับ
บอกว่าประชาชนเองเนี่ยก็อย่าได้กังวลนะครับว่าสำนักงานกสทชเนี่ย
จะเข้าไปก้าวก่ายสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นของประชาชนและก็สื่อมวลชน
ที่มีการบิดเบือนไปจากข้อเท็จจริงเท่านั้น เนี่ยนะครับคือเพื่อไม่ให้ประชาชนประชาชนหมู่ อืมฮึ
มากเนี่ยเกิดความสับสน ตรงเนี้ยก็ต้องย้อนกลับไปที่ตรงมดดำไงว่า แล้ว
จะทำยังไง เอออย่างเงี้ยสมมุติว่า มันมีคลัสเตอร์อะสมมติอะเมื่อวานเนี้ยมีข่าวออกมาเอ่อมีคนผม อ่า
จักด้วยรู้จักด้วยครอบครัวของของเพื่อนผมคนหนึ่ง ตายสองคนอยู่ใน
บ้านอีกคนนึงเนี่ยเป็นผู้หญิงรอด หาหารถไปรับเนี่ยตั้งแต่บ่าย
โมงนะจนถึงคืนไปรับศพเนี่ย ประมาณสามทุ่มสองทุ่มกว่า ก็ยัง อืม อือฮึ
ไม่มีใครไป เสร็จปุ๊บศพก็อืดอยู่ในบ้านนั่นแหละอีกคนนึงอะก็นอน
ตั้งแต่ตรงนั้นน่ะยังไม่มีใครไปรับก็คือนอนจะตายอยู่แล้วอย่างเงี้ย
ได้ใช่ไหม เออคือข้อเท็จจริงแต่มันก็แต่มันน่ากลัวหรือเปล่า ก็เป็นความจริงไงพี่หนุ่ม ก็ไม่รู้นี่ไง

พรกรนี้คือถ้าเกิดว่าให้อ่านจนตรงนี้เลยเนี่ยนะฮะ
พอออกพรกรนี้มาเนี่ยความชัดเจนเนี่ย ไม่ได้มีการระบุลงไป
ที่มีข้อความอันอาจทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัว

หรือเจตนาบิดเบือนข้อมูลข่าวสารอันนี้เข้าใจ อ่า

แต่ก็ต้องลงไปดูบริบทของคำว่าบิดเบือนข้อมูลข่าวสารว่า
จริงแล้วเนี่ยมันอยู่ตรงไหน

อย่างวันนี้อันนี้ผมถามถามคือไม่ได้ไม่ได้ก้าวร้าวนะ

วันนี้ผมอ่านข่าวตอนกลางวันนะฮะ
บุคลากรทางการแพทย์พยาบาลร้องไห้บอกตอนนี้ออกซิเจนไม่มี แล้ว ไม่มี แล้ว อ่าใช่
หาไม่ทันแล้วเนี่ยหมดแล้วนู่นนี่อาจจะหมดในโรงพยาบาลนะ

แต่อีกมุมหนึ่งทางภาครัฐบอกว่ายังเหลืออยู่
แสดงว่าสองคนนี้ ระหว่างทางพยาบาลโรงพยาบาลกับทางภาครัฐที่ประกาศออกมายังมีเหลือเฟืออยู่เนี่ย

ถูก อือฮึเพราะมันย้อนแย้งกันเนาะ
เนี่ยแล้วจะทำยังไง

หรือต้องให้โรงพยาบาลบอกว่าอ๋อเฉพาะโรงพยาบาลนั้นๆที่ขาด
ใครตรวจสอบไอ้คำว่าตรวจสอบวันนี้คือใครตรวจสอบไง

แต่โรงพยาบาลนี้คนอาจจะเยอะมันอาจจะหมด

อย่าง สมมติผมอ่านข่าวไปอย่างเงี้ยวันนี้ผมอ่านข่าวไปบอกว่า ก็ไม่รู้

ผมนำเสนอข่าวผิดหรือเปล่าเพราะว่าภาครัฐบอกว่า

ในมุมของการเผาศพด่านสุดท้ายเนี่ยตอนนี้
วัดที่มีการประกาศออกมาเนี่ยคือประมาณหกสิบกว่าวัดถึงเจ็ดสิบวัด
แต่ในมุมของความเป็นจริงเนี่ยวัดในกรุงเทพเนี่ยมีสี่ร้อยกว่าวัด อืม

ผมว่าได้นะเพราะว่า ไปเรียกร้องให้ทำให้ประชา
ทำให้คนแตก ตื่น หรือเปล่า ไม่ เดี๋ยวก่อนนะทำให้คนแตกตื่นหรือเปล่า
เพราะว่าเขาครอบคลุมว่ามีทั้งจริงและไม่จริง
คือสิ่งที่เราเข้าใจกันเนี่ยว่าพูดได้

เราเข้าใจว่าพูดได้ว่าข้อเท็จจริงเราเป็นอย่างนั้น
แต่ด้วยด้วยด้วยพรกรที่ออกมาแล้วคลุมขนาดนี้
คุมเคลือขนาดนี้แล้วกว้างขนาดนี้
เราก็ไม่มั่นใจไงว่า ในสิ่งที่เราพูดออกไปเนี่ยมันได้หรือเปล่าว่าพูดได้ไหม มันถูกต้องหรือเปล่า
ผมพูดออกไปจริงมีสี่ร้อยกว่าวัดทำไมถึงมีแค่เจ็ดสิบวัดในการเผา
ทำไมถึงไม่ไปล็อกเงินก็เงินของประชาชน

ทำไมถึงแบบเออไม่เอาประชาชนที่เขาตายเพราะโควิดไปเผาล่ะต้องกี่วัดกี่วัด

เราทำเสนอข้อเท็จจริงไปอย่างนี้ได้ไหม
อันนี้คือก็ต้องมีความชัดเจน
ผมว่าถ้านำเสนอในในส่วนที่มันเป็นข้อ เท็จจริง คุณตอบ ไม่ได้ไง
ผมนำเสนอไม่ได้ต้องเขา

คือผมไม่รู้ไงคืออันนี้เราพูดได้ไงถึงได้บอกไงว่า

ก็ยากไงผมก็ยากไงตอนนี้ทุกคน
จะเล่าข่าว อะไรกันดีเนี่ย เออ ทุก คนก็ถึงได้ออกมาพูดไงว่า มันยาก อือฮึ
เนี่ยอะโอเคใครคิดเห็นยังไงก็ไม่รู้นะ
ผมขออนุญาตอย่างนี้คือคือ

แต่ถ้าผมถามว่าแล้วถ้าเกิดว่าอยู่ดี
ภาครัฐออกมาประกาศสิบเอ็ดโมงเป็นเรื่องหนึ่ง

พรุ่งนี้อีกแบบนึงอย่างเงี้ย อ่า
สิ่งหนึ่งที่มันไม่เหมือนกันเลยกับสิ่งที่สื่อสารกับประชาชนถูกต้อง
เพราะการสื่อสารของภาครัฐเองออกมาตอนนี้ก็ไม่ได้ชัดเจนนะ
ถูกป่ะอันนี้ออกอันนี้คนนี้พูดนี้
หน่วยนี้พูดนี้องค์การนี้พูดนี้องค์นี้พูดนี้

อันไหนอันไหนคือจริงอันไหนคือเท็จก็ไม่รู้ ฮะ

อืม อันนี้คือพูดแบบว่าแบบ

แต่งตัวเป็นเด็กหนุ่มโชว์ขาอ่อนอะ
ด้วยความเราครบ โอเค

โปรดติดตามตอนต่อไป